ปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุเขาบาดเจ็บต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รถที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็เลยกลายเป็นเหมือนกับของกลางตำรวจก็ต้องไปเก็บไว้ที่สอนอ เอาไปเก็บไว้ที่สอนอพญาไท ครับ
เมษายนเขาออกจากโรงพยาบาลได้ไปเอารถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของเขาที่สนพญาไทจะเอาไปให้อู่ซ่อม
ที่อู่บอกว่าชิ้นส่วนหายไปตั้งหลายอย่างนะ นับนับนับนับดูเป็นหลักแสนบาทอะ ครับ
โอ้โห หนุ่มคนนี้เขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คว่าอ้าว รถอยู่สอนอพญาไทอะ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะทั้งทั้งที่เขาโอ้โหบาดเจ็บต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ครับ
ไปสอนอรถเขาชิ้นส่วนหายไปอีกเหมือนซวยซ้ำซวยซ้อนอะก็เลยแชร์เอา
ไว้ในโลกออนไลน์นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักพลิกคว่ำ
บนสะพานยมราชเมื่อห้าเมษายนที่ผ่านมา
เพราะว่ากระโหลกศีรษะร้าวแขนหักเดินไม่ได้บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
แล้วก็มารู้ทีหลังว่ารถของเขาเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ที่สอนอพญาไทย
ก็เลยให้แม่กับแฟนสาวไปดูรถให้ก็มีการบันทึกภาพเอาไว้หกเมษายน
ก็คือหลังเกิดเหตุหนึ่งวันตอนนั้นของทุกอย่างยังอยู่ครบ
ต่อมาออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะไปดูรถสิบสี่เมษายน
ทุกอย่างยังเป็นปกติดีก็ได้คุยกับพนักงานสอบสวนขอเอารถกลับ
แล้วก็ไปเอารถกลับสิบเก้าเมษายนปรากฏว่า
ชุดโชคหน้า ชุดรวมล้อแม็ก ยางเรือนไมค์หายไปด้วย
บวกลบคูณหารดูแล้วเป็นแสนนะคะ ตัวเองก็เจ็บหนักนะ
ใช่ก็เลยแจ้งความในคดีของหายเอาไว้อีกหนึ่งคดี
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับคำชี้แจงอะไรเลยจากพนักงานสอบสวน
ว่าชิ้นส่วนต่างมันหายไปได้ยังไงมันอยู่ที่สอนอมันน่าจะปลอดภัยอะค่ะ
ผมก็ช็อกนะครับเพราะว่าเออของของกลางเรารถเรา
มันอยู่ในสอนอมันน่าจะปลอดภัยกับประชาชนอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายมันดันมีของหายโดนมีรอยตัดสายเบรกสายอย่างนี้ชัดเจนอย่างเงี้ย
แบบเงี้ยชัดเจนหายทั้งทั้งแผงเนี้ย ผมก็ตกใจว่ามันน่าจะ ปลอดภัยกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยสอนออะไรเงี้ย
หายไปได้ยังไงผมน่าจะเป็น ผมอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
ผมก็เลยอยากได้ความเป็นธรรมตรงจุดนี้เหมือนกันว่ามันหายไปได้ไง ผม ไม่ไม่อยากไปพาดพิง ทางเจ้าหน้าที่มากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยให้ ก็คืออยากให้ติดตาม อยากให้ติดตามคนร้ายด้วยแล้วก็ของของผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ของที่มันหายจากที่สอนได้ไงเนี่ยคืออยากให้เจ้าหน้าที่เขา รอบครอบแล้ว ติดตามให้หน่อยอะไรเงี้ย
อยากได้ความเป็นธรรมตรงส่วนนี้มาก
อันนี้เรื่องชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
เรื่องหนึ่งนะแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวนายชิดชัยกับแฟนสาวเล่าให้ฟัง
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับค่ะ
นายชิดชัยกับนางสาวจิดาภาโสวรรณะแฟนสาวเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
วันที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะมันมีเรื่องลี้ลับอะค่ะ
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไปบนสะพานยมราช
แล้วเขาเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำยืนอยู่กลางถนนเลย
แล้วเขาก็เลยบีบแร่ให้หลบ ผู้ชายคนนี้ไม่หลบ
แล้วก็หายไป อยู่ดีโผล่ขึ้นมาซ้อนที่หลังรถเขาแทน โอ้
แล้วก็ขยมรถ แล้วก็เอามือปิดตาเขา
บอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วย จะเอาของไปด้วย ครับ
ตอนนั้นเขาก็เลยตัดสินใจหักหลบไปอีกฝั่งนึง
แล้วเขาก็สลบไปไม่ได้สติอีกเลย โอ้โห น่ากลัวมากนะฮะ

แล้วก็หาข้อมูลที่เชื่อมโยงกันปรากฏว่า

มีผู้ชายใส่เสื้อสีดำขี่บิ๊กไบท์สีเดียวกันกับรถของนายชิดชัยแฟนนุ่มของเขาอะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจุดเดียวกันตรงนี้เลย
เขาเอาภาพมาให้ดูเลยตรงนี้เลยจุดเดียวกัน
แต่ตอนนั้นนะคะร่างของผู้เสียชีวิตเหมือนกับกระเด็นไปพาดกับแบรีเออร์

จุดเดียวกันเวลาใกล้เคียงไล่เลี่ยกันด้วยดูสิ

เนี่ยแฟนสาวของผู้ตายในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนเขาก็เลยทักข้อความมาหาแฟนสาวของผู้บาดเจ็บอะค่ะ ครับ

อ๋อเลยจะมาเอาของนี้ไป
อืม
มองมองมาที่กระจกปลายแฮนด์มองเพื่อจะมองมองรถข้างหลังอะ
ผมเห็นเงาอะมาอยู่ข้างหลังผมแล้วมานั่งคล่อมรถผมแล้ว
แล้วเขามาจับหมวกกันน็อกผมเขาบอกว่าจะเอาผมไปอยู่ด้วย
เขาจะเอาของของผมไปด้วยผมก็ตกใจด้วยความตกใจ
แต่ยังคุมสติตัวเองยังคุมสติตัวเองได้อยู่ว่า มันอันตรายแล้ว
ผมก็เลยแบบหักรถไปด้านซ้าย แต่ตัวผมน่ะถีบออกจากด้านขวาแล้ว
ถีบรถถีบตัวเองออกจากด้านขวาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมก็กิ้งกิ้งเลย
เนี่ย คือ น่าขนลุกนะ ดูสิคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องลี้ลับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ชวนขนลุก
แต่เรื่องของชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ดูคาติที่หายไป
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่ตำรวจต้องตอบ
ตำรวจสนพญาไทยต้องตอบว่ามันหายไปได้ยังไง
พันธุ์ตำรวจเอกเจษฎาคุ้มศาสตราผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไทบอกว่า
สั่งให้รองผู้กำกับแจ้งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีให้รายงานข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เรียกตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันหายไปได้ยังไงนะคะ
ซึ่งรถคันนี้ตำรวจบอกว่าจริงแล้วไม่ได้ถือว่าเป็นของกลางในคดีอาญา
ที่พนักงานสอบสวนจะต้องดูแลรับผิดชอบเพียงแต่ว่า เป็นคดีที่รถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีคู่กรณี
พลเมืองดีก็เลยเอารถไปฝากไว้ที่สอนอพญาไทยซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ

ตำรวจบอกว่ามันไม่ได้เป็นของกลางในคดีตำรวจไม่ได้ต้องดูแลรับผิดชอบ

แต่ยังไงก็ตามหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดูกล้องวงจรปิดของสอนอ
ว่ามีคนแปลกหน้ามาขโมยไปหรือเปล่าแล้วก็จะสอบพนักงานสอบสวน
ตำรวจในสอนอเพื่อให้ได้ตัวคนร้ายแล้วก็ให้ได้ข้อเท็จจริง
โดยย้ำว่าจะสอดส่องดูแลความเรียบร้อยบุคคลเข้าออกในสอนออย่างละเอียดรอบคอบ
ยืนยันแบบนี้แต่ยังไงก็ตามก็มันอยู่ในสอนอ

ตำรวจก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่ามันหายไปได้ยังไงนะคะ
ก็เป็นทั้งเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องน่าขนลุก